คุณตาเองก็ยากจนถีบสำล้อหาเงินเลี้ยงชีพอะค่ะ
แล้วคุณตาเก็บทองได้แล้วทองคำน้ำหนักตั้งหกบาท

ก็ประกาศตามหาเจ้าของเพื่อที่จะส่งคืนนะคะ
ทีนี้ค่ะคือเรื่องนี้มันเริ่มต้นจากที่มีผู้ใช้เฟซ
รายหนึ่งโพสต์ภาพผู้หญิงใส่เสื้อสีดำใส่สร้อยคอทองคำ แล้วก็บอกว่า นี่นะฮะ
แม่ทำสร้อยคอและปี่เซียะในรูปนี้หายน้ำหนักหกบาทได้ โอ้โหเส้นเบลอเลย
เซ็นเบอร์เลอร์จริงตลาดวัดกลางตำบลมะขามยงอำเภอเมืองชนบุรี
ร่วงจากกระเป๋ากางเกงใครเก็บได้ขอคืนนะคะ คุณแม่ร้องไห้หนักมากเลยครับ
จากนั้นนะคะ ห้าโมงยี่สิบสี่นาทีของวันอาทิตย์ที่ สิบหก มกราคม
ก็โพสต์ภาพนี่ถือสร้อยคอทองคำแล้วก็มีคุณลุงยืนอยู่ข้าง
มีข้อความว่าได้ทองคืนแล้วและคุณลุงท่านนี้ล่ะค่ะ
ขี่สำล้อตรงตลาดผ้าวัดกลางเป็นคนเจอตรงห้องน้ำวัด

ตาเนอะแต่ว่าแต่ว่าที่เขาโพสต์เอาไว้เขาเรียกว่าคุณลุงอะนะคะ

ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณฤดีแสงทองอายุสามสิบห้าปีเป็นคนโพสต์นะคะ

เธอก็เอาสร้อยคอทองคำน้ำหนักหกบาท

เส้นนี้ราคาหนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะ
หนักมากนะหกบาทเนี่ย
วันเกิดเหตุเธอกับแม่ไปทำธุระร้านทองแถวตลาดวัดกลาง
แล้วปกติแม่จะใส่สร้อยเส้นนี้ตลอด

แต่วันนั้นแม่ไม่ได้เอาเสื้อคลุมไป
ก็เลยตัดสินใจถอดสร้อยใส่กางเกงไว้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัย

กลัวอันตรายถ้ามีเสื้อคลุมมันก็บังสร้อยไง
แต่ไม่ได้ใส่เสื้อไปเลยถอดสร้อยแล้วใส่กระเป๋ากางเกง
เดินไปร้านทองแม่ขอเข้าห้องน้ำที่ลานจอดรถที่วัด
สักพักแม่เดินกลับมาบอกอ้าวทองหาย

โอ้โหเลยขอกุญแจรถไปหาที่รถอ้าวไม่มี
เดินวนหาที่ตลาดตั้งหลายรอบอ้าวไม่เจอ
ตัดสินใจโพสต์ตามหาในกลุ่ม เฟซบุ๊ก นะคะสุดท้าย
คุณลุงเขาเห็นข่าวเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเจอทองในห้องน้ำ
ครับร้านทองที่รู้จักกันก็โทรศัพท์ไปบอก
แจ้งว่าเนี่ยมีคนเจอทองแล้วนะให้มารับคืนนะ
บอกดีใจมากคือเอาจริงเธอบอกว่าในใจคิดว่าไม่ได้คืนแน่
อืม หลังจากนี้นะคะก็จะไปแก้บนด้วยนะคะ
เพราะว่าไปบนเอาไว้กับหลวงพ่อโสธรว่าขอให้เจอทอง
ได้ทองกลับคืนก็ต้องไปแก้บนด้วย
ก็เหมือนแบบเออคุณลุงก็ได้ยินข่าวคุณลุงก็เลยมาที่ร้าน
ร้านทองค่ะร้านทองว่าเออเนี่ยเจอนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอดีหนูไปทำธุระที่ร้านนั้นพอดีเขามีเบอร์หนู
เขาก็เลยโทรมาน้ำตาจะไหลอะค่ะ คือหนูเองก็บอกโหพอ
พี่ก็โทรมาบอกว่าเจอแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือเรายังบอกโหย
อึ้งมากขนลุกเลยอะ ค่ะ ส่วนตัวเราเราเชื่อไหมจะได้คืน
ไม่ไม่คิดเลยว่าจะจะได้เจออะค่ะ รู้สึกแบบอุ๊ยขอบคุณมากๆเลย
คุณลุงแบบว่าใจดีมากนะคะแล้วก็คุณลุงเจอใช่ไหม
คุณลุงก็บอกว่าไม่รู้จะไปติดต่อหาเจ้าของที่ไหน
เพราะว่าคุณลุงก็อายุมากแล้วเนาะช่วงโซเชียลเขาก็ไม่ได้เล่น
ขอบคุณขอบคุณมากเลยนะคะคุณลุงคือแบบว่าถ้าไม่ได้เจอคุณลุงนะโหแบบ
คุณแม่คงจะแบบว่าร้องไห้หนักมาก อื โอ้โห
คือจะสวมสร้อยคล้องคลอไว้ที่ตลาดก็กลัวจะถูกจี้ถูก
กระชากอะไรไป อุตส่าห์ใส่กระเป๋ากางเกงแล้ว ค่ะ
คุณตาที่เก็บสร้อยได้นะครับนี่ฮะคือปกติเนี่ย
ตาบอกว่าวันนั้นเนี่ยไปเข้าห้องน้ำนะห้องน้ำที่วัดนั่นแหละตอนที่เปิดประตูเข้าไปเหยียบสร้อยก่อนเลย อื
ทีแรกหยิบขึ้นมาดูเอ๊ะของจริงหรือของปลอมไม่รู้
ก็เลยไปที่ร้านทองร้านทองบอกของจริง
แล้วก็ทราบข่าวว่ามีเจ้าของเขาประกาศตามหาอยู่
ตาก็เลยฝากบอกว่าอ้าวใครเป็นเจ้าของก็มาหาตาก็แล้วกัน
ตาบอกว่าจะพยายามทำความดีต่อไปนะ
ตอนนี้ดีใจมากที่ตัวเองในแปดสิบเอ็ดแล้วยังสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ยังทำมาหากินเลี้ยงตัวเองได้
ตัวคนเดียวก็ต้องทำมาหากินเลี้ยงตัวเองให้อยู่รอดนี่แหละคุณตาบอก
ตอนแรกยังไม่รู้ว่าทองจริงหรือไม่จริงล่ะ
ต้องเอาไปถามร้านทองดูก่อน

เขาว่าของจริงเราก็เลยเอ้าเก็บไว้ก่อน
ถ้าแป๊ะเขาบอกเจ้าของร้านทอง
รอเขารอเจ้าของไว้ก่อน
เจ้าของไม่มาหายหายไปหลายเป็นเดือนนู่น

ไม่เก็บไว้หรอกทองอันตรายว่างั้นหรอก ที่บ้านลุงยากจนไหม?
จนที่ตอนนี้ยังเก็บขวดขายไปด้วยเราเนี่ย

แต่เก็บขวดขายไปในตัวเลยนะ ใจคือเห็นของเขาก็ไม่อยากได้อยู่แล้วเนาะ

ยังรู้ว่ายังเป็นของปลอมอยู่ด้วยซ้ำ

เจ้าของร้านทองบอกว่าคุณตาเนี่ยแกมาบอก
บอกเก็บทองได้อยากคืนให้เจ้าของ

มีค่าแบบนี้เนี่ยโอ้โหนี่ตามหาจนเจอเจ้าของนะฮะ นะคะ

ขอให้คุณตาสุขภาพแข็งแรงนะคะ อืม ครับ